คุณผู้ชมครับล่าสุดนี้กรมศิลปากรนั้นเตรียมที่จะคัดเลือกให้เมืองพิมายจังหวัดนครราชสีมานั้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทยให้ยูเนสโกนั้นได้พิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ นายอนันต์
ปีหน้าประกอบด้วยสองแห่ง คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช และเมืองพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งต้องพิจารณาจากความพร้อมของทั้งสองแห่ง หากพิจารณาว่ามีความพร้อมมากกว่าก็จะคัดเลือกที่แห่งนั้นนะครับ ด้านนางสาวพิมนารากิจโชติประเสริฐหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พิมายกล่าวว่า ความคืบหน้าการจัดทำเอกสารเพื่อเสนอแหล่งมรดกของไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดก
กของเมืองพิมาย ขณะนี้ข้อมูลทั้งหมดได้จัดส่งให้กับทางกรมศิลปากรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการจัดทำเอกสารเป็นรูปเล่มอยู่ในความรับผิดชอบของทางส่วนกลาง คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากนี้ครับขอบเขตของการทำงานเพื่อเสนอเมืองพิมายทั้งเมืองเป็นมรดกโลกนั้นจะมีการเร่งผลักดันเพื่อประกาศ